ความหวังครั้งนี้เป็นความหวังระดับประเทศ
นายกรัฐมนตรีเองก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ไปเยี่ยมไปติดตามการให้ความช่วยเหลือทีมฟุตบอล

ทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึง
ก็ได้ฟังสรุปการปฏิบัติงาน

แล้วก็เดินสอบถามเจ้าหน้าที่ทุกส่วน
ที่ร่วมกันปฏิบัติงานในครั้งนี้

ปฏิบัติการในการเข้าช่วยเหลือ
น้องๆเยาวชนทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนขณะนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงดำเนินการเป็นไปอย่างเข้มข้น
และอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
และก็แนวทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ยังคงมีแผนแบบเดิมนะครับก็คือสองขั้นตอนครับ
ขั้นตอนแรกก็คือในส่วนของการสูบน้ำออกจากบริเวณถ้ำนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

ที่นำทีมโดยพลตำรวจเอกดรวิราชัยทรงเมตตานะครับ
ที่ได้มีการส่งทีมออกลาดตระเวน

ที่พอจะสามารถหย่อนตัวโรยตัวลงไปในปล่องได้
เพราะทางตำรวจนั้นเชื่อว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยง
ที่ลงไปยังโถงของถ้ำหลวงนะครับ
และเชื่อว่าน้องอาจจะมีการหลบอยู่ในนั้น
ในขณะเดียวกันครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้
ทุกคนทำด้วยความเต็มใจแล้วก็มีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยม

ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้มีการเดินทางมาที่ถ้ำหลวง
มาให้กำลังใจแล้วก็มาพูดคุย

ที่มาเกาะติดมาดูบรรยากาศ
การช่วยเหลือน้องๆที่ติดอยู่ภายในถ้ำครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร

ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ
เพื่อเดินทางมายังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีครับได้เข้าพูดคุย
ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อาสาส่วนหน้า
และเจ้าหน้าที่อาสาที่อยู่ภายในถ้ำนะครับ
เพื่อพูดคุยถึงแนวทางในการนำน้ำออกจากถ้ำ
โดยจุดนี้ครับทางพลเอกประยุทธ์ได้ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่
ที่ทำการสูบน้ำว่าอย่าให้การทำงานนั้นเสียเวลาเปล่า
ขอให้มีการทุ่มเทแรงใจให้เต็มที่
ต่อมานะครับได้มีการเข้าพบปากกับบรรดาผู้ปกครองของเยาวชน
ทั้ง สิบสาม ชีวิต ว่าขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นนะครับเชื่อมั่นว่าน้องๆที่อยู่ในถ้ำ
ก็ยังคงรอการช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกอยู่นะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับในการปฏิบัติการค้นหามีเรื่องที่น่ายินดี
คือช่วงกลางคืนที่ผ่านมา
ได้มีการเจาะถ้ำด้านในเป็นแนวดิ่งนะครับภายในถ้ำหลวง
จนสามารถระบายน้ำออกจากถ้ำได้ในระดับหนึ่ง
โดยวันนี้ถ้าไม่มีน้ำฝนตกลงมาสะสมเพิ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลพร้อมเจ้าหน้าที่จะมีการดำน้ำนะครับ

ควบคู่ไปกับการสำรวจบริเวณโดยรอบถ้ำนะครับ
ที่อาจจะมีการขุดเจาะอีกสองจุดเป็นอย่างน้อยนะครับ
โดยแผนการทั้งหมดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

ส่วนการค้นหาโพรงเพิ่มเติม
เมื่อคืนทางกองทัพสหรัฐนะครับได้มีการนำมอนิเตอร์

ใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยา
ทางทหารของทางสหรัฐนะครับเหนือน่านฟ้าทวีปเอเชีย

เพื่อทำการสามารถจับภาพอินฟราเรดได้
นอกจากจะมีการดูว่าผนังถ้ำตรงไหน
เหมาะแก่การเจาะแล้วก็จะสามารถสแกนภาพ

ถ้าหากพบกลุ่มผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คนอยู่บริเวณใดนะครับ
ก็จะมีการวางแผนเจาะบริเวณที่พบเจอ

ได้มีการคาดคะเนนะครับสภาพอากาศในจังหวัดเชียงราย
ว่าขอให้เจ้าหน้าที่มีการเร่งระบายน้ำออกไปให้ได้มากที่สุด
เนื่องจากในพื้นที่จะมีกลุ่มเมฆฝนตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
และถ้าหากฝนตกลงมานะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่
ก็จะมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็จุดที่ผมยืนขณะนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นบริเวณทางเข้าของถ้ำหลวงนะครับ
ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยที่ผมได้มีการเกริ่นมา
ก็คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการสูบน้ำออกจากถ้ำอย่างต่อเนื่อง
และเครื่องก็กำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง

อย่างที่ผมนำเรียนไปตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มมีการรายงาน
จะบอกอยู่เสมอว่าอุปสรรคของการทำงานของเจ้าหน้าที่
จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสภาพอากาศครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้วว่าท้องฟ้าที่นี่ยังคงปลอดโปร่ง
แล้วก็มีแสงแดดตกลงมาอย่างค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นอากาศที่ดีนะฮะ
แล้วคือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถทำงานได้อย่างดี
และคุณผู้ชมลองดูจุดบริเวณที่ได้มีการสูบน้ำนะฮะ
จะเห็นว่ามวลน้ำที่ไหลเนี่ยเป็นน้ำที่ไหลมาจากภายในถ้ำนะครับ
แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการขุดเจาะน้ำน้ำบาดาลเนี่ยออกมา
เพื่อทำให้โถงน้ำในส่วนของชั้นในชั้นกลางแล้วก็ชั้นนอก
มีระดับที่ลดลงและถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่หน่วยซิลหรือว่านักประดาน้ำจากต่างประเทศ
ก็จะสามารถเดินทางดำน้ำเข้าไปในห้องโถงของบีชพัทยา
ซึ่งความเชื่อของเจ้าหน้าที่เนี่ยมั่นใจว่าน้องๆน่าจะอยู่ในกลุ่มนั้น

ผมก็ได้มีรายงานตัวเลขจากเจ้าหน้าที่ว่าสามารถระบายน้ำเนี่ยได้ สามพัน ลิตรต่อนาที
นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือสถานการณ์บรรยากาศของการช่วยเหลือน้องๆ
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขนาดนี้

เดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองเนี่ยก็จะมีการรายงานสดกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ